ดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะที่บขสวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเฉพาะวันนี้คาดว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะคะ
และเช้านี้คุณถิตภาสิริพิพัฒน์นะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปดูบรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะคะ
พบว่าตอนนี้มีผู้โดยสารเต็มหมดแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์นะคะ

จะมีข่าวว่าผู้โดยสารที่ใช้บริการรถทัวร์

รวมถึงต้องตีตัวยืนตลอดการเดินทางนะคะ

ยังคงได้รับความนิยมจากผู้โดยสารคนไทยมากที่สุดค่ะ
เนื่องจากเข้าถึงบ้านได้ใกล้ที่สุด

คักตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
นางจิตภาบ่อสางประชาชนจากจังหวัดพยาว
เป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่เลือกเดินทางด้วยรถบขศกลับภูมิลำเนา
เนื่องจากจุดจอดรถทัวร์อยู่ใกล้บ้านมากที่สุด

อย่างรถไฟและเครื่องบินที่ต้องนั่งหลายต่อกว่าจะถึงบ้าน
ผู้โดยสารรายนี้เล่าให้ฟังว่า

ก็ต้องยอมจ่ายแพงถึงหกร้อยสี่สิบบาท

เพื่อใช้บริการบริษัทรถทัวร์ที่มีรถสะอาดและให้บริการดี
รถไฟ
บ้านป้าราคาเขาก็ใช้ได้
นะพอดีแหละแต่ว่าเขาบริการดีอะ
ในฐานะผู้ดูแลก็กำชับให้ทุกบริษัท

และสั่งการให้นายสถานีตรวจสอบความสะอาดเพิ่มเติมควบคู่กับการตรวจสอบด้านความปลอดภัยส่งผลให้บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้สภาพการจราจรที่
สถานีขนส่งกรุงเทพหมอชิดสองติดขัดเล็กน้อยเนื่องจากรถทัวร์ทุกคัน
ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ นาที

ดับเพลิงอุปกรณ์ให้ความสะดวก

สุ่มตรวจความปลอดภัยทั้งหมดอีกครั้งค่ะ
นอกจากความปลอดภัยนะคะที่บังคับใช้

ยังมีการบังคับใช้มาตรการด้านความปลอดภัย

โดยวันนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่บังคับใช้

ขณะที่บขศคาดการณ์ว่าวันนี้จะเป็นวันที่
ประชาชนเดินทางด้วยรถทัวร์กลับภูมิลำเนามากที่สุด

ไปรับตัวโดยสารแบบจองนะคะ
ที่กรมขนส่งทางบกแทนค่ะ